รถไฟฟ้าสายสีม่วงเป็นความหวังของชาวนนทบุรีนะครับ
ที่ต้องการที่จะหลีกเลี่ยงวิกฤตจราจร
แต่บางคนที่ไปทดลองเดินทางแล้วก็มองว่าไม่ตอบโจทย์นักนะครับ
คุณกมลวันการีพัฒน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็ได้ทดลองใช้บริการทั้งรถตู้แล้วก็รถไฟฟ้าในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน
เพื่อนำมาเปรียบเทียบให้กับคุณผู้ชมได้ตัดสินใจการเดินทางได้ง่ายขึ้น
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ทุกเช้าวันทำงานชาวบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
จะยืนเข้าแถวเรียงหน้ากระดานยาวเหยียดแบบนี้
รอช่วงชิงที่นั่งบนรถตู้โดยสาร
ตั้งแต่ตีห้าไปจนถึงแปดโมงเช้าค่ะ
เพื่อเดินทางฝ่าการจราจรเข้าเมือง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะทดลองเดินทางจากบางใหญ่
ด้วยรถตู้สายต่างๆที่ให้บริการในย่านนี้
คุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะดิฉันยืนอยู่ที่หน้าบิ๊กซีบางใหญ่ค่ะ

โดยในหนึ่งวันนะคะจะมีรถตู้โดยสารจำนวนทั้งหมด หกสิบห้า คัน
ค่ะ หมุนเวียนรอรับผู้โดยสารนะคะ ทุกๆ ห้า นาทีนั่นเองค่ะ
เราใช้เวลารอรถประมาณ ห้า นาที
แต่กว่าจะได้ขึ้นรถจริงต้องรอประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ
เพราะรถบางคันก็เต็มมาจากที่อื่นแล้ว
รถตู้คันนี้จะพาเราไปที่สวนจตุจักร
คิดค่าโดยสารคนละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ
การเดินทางเริ่มจากบางใหญ่
วิ่งผ่านเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์

จากนั้นเข้าสู่ถนนวิภาวดีรังสิต
ยูเทิร์นหน้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน
ผ่านโรงพยาบาลวิภาวดี

เข้าสู่ บี ที เอส หมอชิดค่ะ
โดยใช้เวลาเดินทางทั้งหมด หนึ่ง ชั่วโมง เจ็ด นาที
ใช้รถตู้บางครั้งโอ้รถติดมาก
บางครั้งรถตู้แต่แต่เขาจะมีความเร็วในการแซงมาก

ก็คือประมาณชั่วโมงกว่าบางวัน

แต่ในการรอรถตู้ก็ค่อนข้างนาน
แต่ชาวนนทบุรีมีทางเลือกในการเดินทางเพิ่มขึ้น
หลังจากที่รถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงบางใหญ่เตาปูน

เมื่อวันที่ หก สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ

และนักเรียนนักศึกษาแน่นรถเลยค่ะ
อัตราค่าโดยสารจากสถานีคลองบางไผ่
ไปสถานีเตาปูนอยู่ที่ สี่สิบสอง บาท
จากนั้นขึ้นไปรอรถไฟฟ้าที่จะมาทุกๆ หก นาที
คิดว่าสะดวกมากขึ้นเลยแหละ
เพราะว่าการเดินทางที่จะไปทำงานเนี่ย

รถติดมากมากเป็นชั่วโมงเลยค่ะ
แต่กับการที่มีรถไฟฟ้าซึ่งซึ่ง
เขาจะมาเป็นระยะเป็นเวลาที่ถูกถูกกำหนด

เพราะว่ามันไม่ไปติดบนท้องถนน
รวมเวลาเดินทางจากคลองบางไผ่ถึงเตาปูน สี่สิบสี่ นาทีค่ะ
ต่อรถปรับอากาศฟรีอีก สี่ นาที
ก็ถึงรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน

จะไปสถานีจตุจักรต้องซื้อเหรียญโดยสารที่จุดบริการพิเศษอีก สิบเก้า บาท
ใช้เวลารวมทั้งสิ้น ห้าสิบ นาที ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หกสิบเอ็ด บาท
โดยหลายคนยอมรับว่าการนั่งรถไฟฟ้าประหยัดเวลามากขึ้นก็จริง
แต่การเชื่อมต่อระบบอื่นยังไม่สะดวกนัก และมองว่าค่าโดยสารแพงเกินไปค่ะ
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน